พาไปเที่ยวไปนั่งเรือชิวชมทุ่งดอกบัวหลวงที่มันบานสะพรั่ง
รับหน้าฝนบนพื้นที่เป็นร้อยไร่นะคะคุณครับสวยงามอลังการขนาดไหน

ไปกันก่อนนะคะท่าเรือโบราณบ้านทุ่งกิวแห่งนี้ค่ะ

มาดูความสวยงามของธรรมชาติกลางแม่น้ำแบบนี้ คุณเห็นไหม โอ้โห
ว่ามันถูกปกคลุมไปด้วยดอกบัวหลวงสีชมพูทั่วเต็มพื้นที่เป็นร้อยไร่
โดยดอกบัวหลวงเหล่านี้นะคะเป็นดอกบัวที่ชาวบ้านทุ่งกิว
ทำการอนุรักษ์มานานกว่าหลายสิบปีแล้วนะซึ่งหลังจากที่ชาวบ้านได้อนุรักษ์สวนบัวแห่งนี้ไว้นาน
ก็เลยทำให้ดอกบัวหลวงขยายพื้นที่เป็นวงกว้างเพิ่มขึ้นเรื่อยจนกลายเป็นสีสันของแบบ
สีสันที่มันสวยงามสีชมพูสีเขียวตัดกับเนี่ยค่ะธรรมชาติที่มันร่มรื่นสวยงามลงตัวมากเลยนะคะ
แล้วคุณรู้ไหมว่านอกจากสวนดอกบัวแห่งนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาชอบมาเก็บดอกบัว
เก็บฝักบัวอะไรอย่างนี้เพื่อไปขายอันนี้ไงเห็นไหม
ไปขายสร้างรายได้ให้กับตัวเองสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้
ฝักบัวต่างเหล่านี้มันนำไปขายได้คุณเคยทานเม็ดบัวในนี้ไหม
เคยทานครับ แต่ที่ผมชอบมากที่สุดในช่วงนี้ก็คือไหลบัว อร่อยมาก
ไหลบัวมีไหลบัวสายบัวรากบัวอะไรอย่างนี้
อร่อย คือเอาไปขายได้หมดเลยนะสร้างรายได้ได้เยอะแยะแล้วก็เป็นบัวที่สารพัดประโยชน์จริง
สำหรับใครที่อยากจะไปสัมผัสความสวยงามของดอกบัวหลวงกว่าร้อยไร่แบบนี้นะคะ
แนะนำอยากเชิญชวนให้ไปเที่ยวกันที่ท่าเรือโบราณกวานพยาวบ้านทุ่งกิวตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
ที่นี่เขาเปิดให้บริการทุกวันรับรองว่าถ้าไปแล้วเนี่ยจะได้ความฟินกลับมาแน่นอนนะ
เขาจะมีเรือให้คุณเนี่ยนั่งแล้วก็ล่องชมเนี่ยกลางทุ่งดอกบัวไปแบบนี้

คุณนั่งเรือคุณนึกสภาพนั่งเรือนั่งเรือแล้วก็ล่องไปล่อง เออล่องไป
แล้วคุณก็จะเห็นสองฝั่งเป็นดอกบัว

คุณผู้ชมครับอย่าลืมไปถ่ายลงถ่ายรูปกันด้วยนะเก็บภาพความประ
เอาไว้เพราะว่าที่จังหวัดพยาวเนี่ยไปเที่ยวอย่างเดียวไม่พอ
ของอร่อยเขาก็มีด้วยของกินเด็ดก็เพียบเลย
เรานำมาฝากยังสวยขนาดนี้แล้วถ้าไปเองจะสวยขนาดไหน
ลองไปดูกันนะคะจังหวัดพยาวเจ้า